ล่าสุดนะคะร้อนนะคะ

สำหรับข่าวเกาเหลาค่ะ
คราวนี้นะคะเป็นเกาเหลาของสองซุปตา

พูดชื่อปั๊บรู้ปุ๊บนะคะ

ปกติเนี่ยเกาเหลาเนี่ยเราก็จะแบบรู้แค่ว่า
เป็นชายชายหญิงหญิงอันนี้ชายหญิงนี่แบบยังไง

เมื่อกี้เตรียมกันไว้อีกอย่างเราก็ลืมไงเจ๊ก็กาไก่เลย

ตาเมืองไทยมันก็มีมากมายหลายหลากนะคะ
บอกใบ้ให้สักนิดได้ไหมว่าเออฝั่งไหนค่ายไหน
หรือว่าช่องเขาอยู่แถวโซนไหนเทือกไหน
เดี๋ยวรายละเอียดเล่าให้ฟังนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงน้องพลอยแล้วก็น้องเชอรี่นะคะ
ขยับมาใกล้ค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ

นี่เรื่องราวนะคะมันเกิดขึ้นในงานเกี่ยวกับงานราชการงานหนึ่ง

งั้นก็แสดงว่าไม่นานมานี้ถูกไหมคะ
ใช่นะคะเมื่อไม่เกินแบบประมาณสามสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
มีดาราคู่นึงนะคะคนหนึ่งเป็นถึงพระเอกซุปเปอร์สตาร์ค่ะ
พูดชื่อมาขนลุกชูชันกันทั้งประเทศ

ไม่ใช่คือดังมากเชอรี่ดังจริงค่ะ
ส่วนอีกนางคนนะคะเป็นนางเอกสวยเฉียวเลี้ยวพันล้าน

ถ้าพูดถึงพันล้านเนี่ยมีนางเอกไม่กี่คนนะ
ที่ได้ชื่อต่อท้ายว่าพันล้าน
นะคะคือทั้งคู่เนี่ยค่ะโคจรมาเจองานเดียวกันค่ะ
แต่ชาวบ้านงงมากค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ในงานมีดาราสองคนแต่ไม่ทักกัน

แถมตอนขึ้นเวทีนะคะมันเหมือนมีแบบพิธีการบนเวทีค่ะ
เฉียดผ่านกันนะคะมองกันไม่เห็น
ใส่เหมือนไม่เห็นกันอะไรอย่างนี้
ไม่มีฉันไม่มีเธออยู่หน้าจุดนั้นนะคะ
เพื่อนพ้องก็ถามเอาเธอเธอทำไมไม่ทักอะ

ปรากฏว่าเขาก็ไปสืบกันมานะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงแล้วนะคะ
ก็คือพระเอกซุปตาเนี่ยอาจจะไม่พอใจนางเอกสวยพันล้าน

คือพระเอกซุปตาเนี่ยมีแฟนเป็นน้องผู้หญิง

ถ้าเป็นน้องผู้ชายเนี่ยก็จะขนลุกไปกว่านั้นอีก

พระเอกเขามีแฟนแล้วแฟนเขาเป็นนางเอกด้วยเหรอคะ?

พระเอกนางเอกที่เป็นแฟนกัน
งั้นก็แสดงว่างานนี้ก็คือเป็นงานของนางเอก
ปาดงานนางเอกแล้วแฟนของนางเอก
ก็เลยไม่พอใจตัว นางเอก เออ ค่ะ

เอกก็เลยรู้สึกเชิดเวลาเจอกับนางเอกคู่กรณี

คืออย่างนี้คือถ้าเป็นงานปกติที่เราไป

ก็คือเขาก็ทักเอ่ยยิ้มแย้มแจ่มใส

ใช่แต่เพราะเอิญว่างานนี้คนน้อย
แล้วอีกอย่างไม่มีไมค์ไม่มีกล้อง
เขาก็เลยแบบว่า ก็คือไม่มีพี่ๆนักข่าว

เพราะฉะนั้นก็คือแสดงอาการในใจได้
ที่ไม่อยากจะทักตั้งแต่แรกก็ไม่ทักละกัน
ถ้าปกติถ้าเป็นงานใหญ่พี่นักข่าวเยอะหน่อย
ก็อาจจะต้องสร้างภาพฝืนทักกันต่อหน้าสื่อนิดนึง

ซึ่งหลายคนก็ถามว่าเป็นพระเอกอะไร
พระเอกละครหรือเปล่าภาพยนตร์หรือเปล่านะคะ

เป็นได้หมดเลย เขาเป็นหมดเลยเหรอ

ละครเอ็มวีภาพยนตร์

เอางี้คุณผู้ชมถ้าแจ๊กกะลีนลำบากใจเดี๋ยวเชอรี่บอกเลยว่า
จริงแล้วเชอรี่เนี่ยมีมนต์วิเศษนะคะ
เสกให้วิญญาณพี่แจ๊คออกจากร่างไปแป๊บหนึ่ง
แล้วดิฉันจะขอเอาอับดุลมาเข้าร่างพี่แจ๊คแทน
อับดุลเลยมายังมายัง มาแล้ว มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้ หญิงรู้จัก ได้ รู้จัก
ชายรู้จัก กระเทยอะ รู้จัก

พระเอกคนนี้เป็นพระเอกฟรีแลนซ์ใช่หรือไม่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

แล้วนางเอกทั้งสองคนนี้เขาเคยสนิทกันมาก่อนใช่หรือไม่

นางเอกคู่กรณี มีเชื้อสายเป็นลูกครึ่งใช่หรือไม่
เฮ้ยตอบไม่ได้แล้วอะคุณกลับแล้ว คุณผู้ชม

อ มันหนูถามทุกทีอะพี่แจ็คโยนของทิ้ง

ขอบอีกนิดนึงมันก็เฉียดแล้วอะ

พระเอกเป็นพระเอกฟรีแลนซ์ใช่หรือไม่

ตอบว่าอะไร ตอบว่ามีสังกัด ว่ามีสังกัด
ส่วนน้องนางเอกที่
ที่เป็นคู่กรณีกับพระเอกคนนี้เนี่ย
มีสังกัดใช่หรือไม่อับดุลตอบว่าใช่

คุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมด งงมาก พี่แจ็คเอาเออับดุลกลับบ้านไปก่อนเอาเล่าแบบแจ็คกะลีนให้ฟัง อับดุลไปแล้วนะคุณผู้ชมแต่ก็ได้ข้อมูลบ้างแหละเมื่อสักครู่นะคะแต่
นะไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะดิฉันให้คำใบ้ดีกว่าค่ะ เพื่อความกระจ่างมากขึ้นนะคะ พระเอก ค่ะ
ที่เป็นคู่เกาเหลานะคะ พระเอกท่านนี้คือพระเอก ขนดกค่ะ ว้า ย พี่แจ๊ค แล้วเราจะไปเห็น

ช่วยระบุขนเขาได้ไหมว่าขนตรงไหน
ขนตรงที่ลับหรือขนตรงที่แจ้ง
ที่รับนี่หมายความว่าอยู่ในเสื้อผ้าเขาตรงไหน

คือว่าถ้าใครติดตามคือเขาก็จะมีแบบว่าแบบเขาเรียกอะไร

ใช่อยู่บ้างนะคะตามตัวผมก็ได้นะคะ

อะอย่างนี้นางเอกนางเอกคู่กรณี

นางเอกเราถามไปว่าเป็นลูกครึ่งใช่ไหม

ใช่นะคะและนางเอกท่านนี้ก็คือ
นางเอกแขนยาว
นางเอกแขนยาวแล้วเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเขาก็ต้องตัวยาวกันอยู่แล้ว
ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรสูงหน่อย
เอาเป็นว่านะคะทั้งหมดทั้งมวลก็คือเล่าสู่กันฟังนะคะ
จริงเรื่องที่เขาจะอาจจะไม่ชอบกันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา